ต่ออีกหนึ่งเรื่องจากเหตุการณ์ที่มีหญิงวัยห้าสิบห้าปีเฉียดตายครับ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าบ้านพักแล้วมันก็มีฝนฟ้าขนองฟ้าผ่าลงมา
คุณผู้ชมโอ้แบบแขนขาชาหมดเลยนะฮะส่วนกำแพงบ้านเธอก็เสียหายเล็กน้อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางพิมพาพรครับนามสกุลจันแจ่มศรีอายุห้าสิบห้าปี
ก็พาทีมข่าวและชาวบ้านไปดูสภาพกำแพงปูนที่หน้าบ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลทุ่งไซทองนะฮะอำเภอลำทัพจังหวัดกระบี่
หลังเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าเมื่อวานนะครับ
พบว่ามีรอยแตกร้าวจนปูนกระเทาะออกมาสองจุด
ขนาดความกว้างเนี่ยฮะดูสิครับอันนี้คือฟ้าผ่าลงมานะครับ
ความกว้างกว่าสามสิบเซนติเมตรซึ่งจุดที่ปูนกระเทาะออกมานั้น
เป็นจุดเชื่อมต่อกับรั้วรวดหนามข้างบ้านครับนางพิมพพรบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนั้นเธอแวะไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านหลังนี้
จากนั้นก็ออกมานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือบริเวณสาราหน้าบ้าน
อยู่ใกล้กับรั้วลวดหนามระหว่างนั้นเกิดฝนตกฟ้าขนองลมพัดแรง
ต่อมาก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังลั่นคาดว่าน่าจะผ่าลงมาไม่ไกลจากจุดที่เธอนั่งอยู่มากเท่าไหร่นัก
เพราะว่าหลังจากฟ้าผ่าลงมาเธอมีอาการชาที่แขนแล้วก็ที่ขาด้วยนะครับ
นอกจากนี้กระแสไฟที่เกิดจากฟ้าผ่านั้นวิ่งมาตาม แนวของรั้วรวดหนามนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดเสียงระเบิดบริเวณจุดที่รั้วลวดหนามเชื่อมต่อกับกำแพงบ้านจนกำแพงบ้านแตกกระเทาะออกมาอย่างที่เห็น
แล้วก็ยอมรับว่ายังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
แต่ก็นับว่าเคราะห์ดีที่ยังรอดมาได้ส่วนคนในบ้านก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ย้ำเตือนเนอะเวลาฝนตกฟ้าร้องอย่าออกไปนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือกลางแจ้งนะครับ
อย่าไปใกล้ตรงที่มันเป็นจุดชนวนสายล่อฟ้าด้วย
คือจริงถ้าฝนตกหนักฝนฟ้าขนองเนี่ยอย่าจับได้ดีที่สุด
อย่าจับอะไรที่เป็นเหล็กที่เป็นตัวนำไฟฟ้าที่เป็นสื่อไฟฟ้าเด็ดขาดเลย
เพราะไม่รู้ว่าเขาจะลงมาหาเราเมื่อไหร่
ก็ที่เชงเม้งที่สุสานก็โทรศัพท์มือถือเหมือนกันนะครับ